ได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วแน่นอน
เห็นคุณคุปตนันมาพร้อมกับการพยากร
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับแหม
เมื่อวานนี้โอ้ โหถ้าหากใครได้ดูข่าว อ่าฮะ
ตามเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
มีหลายจุดเลยทีเดียวที่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้นะครับ ใช่ครับ
มีลมแรงมีลูกเห็บตกแล้วก็
ในห่วงระยะเวลานี้ยังอยู่ในห่วงเวลาที่
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
อากาศแปรปรวนนะ ถูกต้องแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง
พายุฤดูร้อนมีหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องฮือฮาเช่นเดียวกันเรื่องอะไรฮะ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ตะกี้เห็นยานแม่
ภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้

ดูนี่ครับดูเลยครับนี่ครับ
เขาบอกว่านี่นะครับเป็นภาพกลุ่มก้อนเมฆที่มีลักษณะเหมือน

เหมือนเหมือนนะเอาเวลาเขามาดูดวิญญาณอย่างนี้
ผมกลัวตัวนี้มากเชื่อป่ะ
ผมกลัวมากเลย ตอนที่ทั้งดูหนังแล้วก็เล่นเกมเนี่ยผมกลัวไอ้ตัวเนี้ย
มาฟังกันหน่อยนะครับเขาบอกว่าภาพภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายได้ที่เมืองคิดเว่
ซึ่งอยู่ในประเทศแซมเบีย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเหนือห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนะครับ
มีชื่อว่าหมู่กาบามอนะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่านะครับว่าโอ้โหรู้สึกตกใจมากๆอยู่ดีๆมีกลุ่มก้อนเมฆโผล่มาแบบนี้ ค่ะ
แล้วดูคุณดูภาพนี้สิ กลัวปะล่ะ กลัวสิ ดูสิ กลัวนะครับบอกว่าบางคนเนี่ยถึงขนาดที่พอเจอแบบนี้ออกมาจากห้างเจอปุ๊บสวดมนต์แล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านดีกว่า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

ก็มีการแปรปวนเหมือนกัน
อย่างในเมืองไทยของเราเองในตอนนี้เองเนี่ย
สิ่งที่เราจะได้เจอกันปีที่แล้วถ้าหากจำได้
เราจะได้เห็นกลุ่มก้อนเมฆใหญ่

แต่ว่าจริงคือ คิวมูโลนิมบัส

มีหลายจังหวัดซึ่งเช้าวันนี้
ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ

ภาคอีสานนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
มีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดเสี่ยง

มีการประกาศเตือนนะครับแปดไปถึงสิบ

ภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิษฐ์

เพชรบูรณ์นะครับภาคอีสาน

ขอนแก่นอุดรธานีมหาสารคาม
กาลสินร้อยเอ็ดมุกดาหาร

ภาคกลางครับลบบุรีสละบุรีนะครับ

แล้วก็ตราดใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวครับ

วิธีสังเกตก่อนที่จะมีเรื่องของฝนฟ้าขนอง

ลมจะนิ่งที่ลมนิ่งเนี่ย
เพราะว่าลมเขาไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวราบแล้ว
เขา เคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็คือเคลื่อนที่อ่าฮะ
จากล่างขึ้นบน ถูกต้อง ถูกดูดขึ้นไป
เราจึงเห็นต้นไม้

แต่อย่าไว้ใจ ครับ ถูกต้อง นะครับไว้ใจ

อากาศร้อนเนี่ยจะเบา อ่า เขาจะสวนทางกันแบบนี้เหรอคะ
เดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนนะครับ อากาศร้อนดันขึ้นไปนะครับ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้มีอุณหภูมิที่ ต่ำนะครับ
จึงมีอากาศเย็นดังนั้นพออากาศร้อนลอยขึ้นไป
อากาศเย็นจากข้างบนเลยต้องลงมาแทน กดลงมา
ลมเย็นที่มาจากด้านบนถือว่าเป็นลมที่อันตรายเพราะมันแรงมาก
ทำให้เกิดเรื่องของพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรง
ต้องนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือน
ที่สำคัญก็คือถ้าหากสังเกตเป็นกลุ่มก้อนเมฆใหญ่กลุ่มก้อนเมฆดำ
มีโอกาสที่จะเกิดลูกเห็บถ้าหากเมฆยิ่งใหญ่ลูกเห็บก็มีขนาดใหญ่
ดีจังคุณให้มีวิธีสังเกตธรรมชาติเนอะ
เพราะฉะนั้นฟ้าใสอย่าไว้วางใจลากผ้าออกไปตาก
เหมือนคนใสอย่าไว้วางใจ
เดี๋ยวเราไปดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนิดหนึ่ง
เมื่อวานนี้เราคำนวณไปก็มีตกหลายจุดซึ่งก็ตรงไปตามการคาดการณ์
เดี๋ยวไปดูวันนี้หน่อยนะครับจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีไปดู
กลุ่มฝนหน่อยนี่คือกลุ่มฝนในวันนี้
วันนี้คาดการณ์ว่าจะตกแถวอีสาน
โดยเฉพาะอีสานตอนบนอีสานตอนล่างต้องระวังเลย

อุบลฝนตกเนอะ นั่นน่ะสินะครับ
แล้วก็หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือ

ต้องเตรียมตัวรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศ
กรุงเทพมหานครบ่ายวันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกัน
บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนโปรยปลายลงมา

เดี๋ยวไปชมกันต่อใครจะเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ไปดูสภาพอากาศในแต่ละเมืองเป็นอย่างไรกันบ้างครับ